ฝีดาดวานอนคือในช่วงที่สัปดาห์ที่ผ่านมา

เรามีการรายงานกันไปว่าตัวเลขมันพุ่งขึ้นอย่างรวดเร็ว

คนที่ป่วยเป็นฝีดาดวานอนเพิ่มขึ้นนะคะ
สัปดาห์ที่ผ่านมาเป็นสี่สิบสองรายค่ะ
เป็นเพศชาย สี่สิบเอ็ด ราย เพศหญิง หนึ่ง รายด้วยกัน
ก็แบ่งเป็นสัญชาติไทย สามสิบแปด ราย
เมียนมาสองรายจีนหนึ่งรายแล้วก็อิตาลีหนึ่งรายค่ะ

ก็คือร้อยละหกสิบเก้าของผู้ป่วยใหม่ทั้งหมด
แล้วก็ส่วนใหญ่เป็นกลุ่มชายรักชาย สามสิบสาม รายถูก

ชายรักหญิงสามรายแล้วก็ไม่ระบุก็มีนะคะอีกสามรายด้วยกัน
โดยผู้ป่วยใหม่ สิบเจ็ด รายหรือว่าร้อยละ สี่สิบจุดห้า เนี่ยค่ะ
มีประวัติเสี่ยงมีเพศสัมพันธ์กับคนไม่รู้จัก
คือถ้าไปดูตัวเลขตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมถึงสิบแปดกันยายนสองพันห้าร้อย
รวมผู้ป่วยแล้วนะคะ สามร้อยแปดสิบห้า ราย มีเสียชีวิตไปหนึ่งราย
เพราะว่าอย่างที่เราบอกไปว่าส่วนใหญ่คนที่เป็น
คือเป็นผู้ป่วยที่โอเคไปมีเพศสัมพันธ์กับคนที่ไม่รู้จัก
ถูกไหมคะดังนั้นไปดูว่ามันจะมีข้อใหม่บ้างที่มันอาจจะมีโอกาสทำให้คุณเนี่ยกลายเป็นโรคฝีดาษวานอนได้
คือหนึ่งมีเพศสัมพันธ์กับผู้ป่วยคนที่เป็นโรคเนี่ยค่ะ
ทำความสะอาดห้องหรือว่าใช้ห้องน้ำร่วมกับผู้ป่วย
ใช่ ก็คือถ้าสมมุติว่าผู้ป่วยเขามีอาการอยู่ในขณะนั้นแล้วเราไปใช้ห้องน้ำร่วมด้วยหรือเปล่า
เป็นผู้ดูแลผู้ป่วยที่สงสัยหรือว่าเป็นฝีดาษวานรขณะที่ป่วยอยู่ไหม
มีการพูดคุยกันในระยะหนึ่งเมตรโดยไม่สวมหน้ากากอนามัย
แล้วก็ห้านั่งชิดติดกับผู้ป่วยสงสัยหรือว่าผู้ป่วยที่เป็นฝีดาดวานอน
แล้วก็ดูโรคว่าเป็นหรือเปล่านะคะ
อาการต่างที่มันเกิดขึ้นคือมันจะมีไข้แน่นอนมาแน่
ปวดศีรษะปวดเมื่อยกล้ามเนื้อต่างค่ะ
ปวดหลังต่อมน้ำเหลืองโตหลังหูคอขาหนีบ
หรือว่ามีอาการเจ็บคอคัดจมูกมีการไอ
มีผื่นมีตุ่มน้ำตุ่มหนองต่างนานา
ที่เกิดขึ้นบริเวณอวัยวะเพศนะคะทวารหนักหรือว่าบริเวณรอบ
รวมไปถึงมีผื่นตุ่มน้ำตุ่มหนองตามข้อมือข้อเท้า
หน้าอกใบหน้าปาก อวัยวะเพศรอบทวาร
อันนี้ค่ะถ้ามีอาการแบบนี้รีบไปพบแพทย์โดยเร็วเลยนะคะ
เพื่อที่จะมีการตรวจวินิจฉัยแล้วก็ต้องมีการรีบแยกตัวเอง

ทีนี้เขาเลยมีการย้ำเตือนบอกว่าฝีดาษวานอนเนี่ยนะคะสามารถป้องกันได้
โดยวิธีการคืองดมีเพศสัมพันธ์กับคนที่ไม่รู้จัก
ไม่สัมผัสแนบเนื้อคือไม่ใช่แค่เฉพาะมีเส้นสัมพันธ์อย่างเดียวนะคะ
ต้องไม่สัมผัสแนบเนื้อกับผู้ที่มีผื่นตุ่มหนอง
แนะนำต้องคือล้างมือบ่อยแล้วก็ไม่ใช้ของส่วนรวมกับผู้อื่น
แบบนี้นะคะแล้วก็ให้หน่วยงานสาธารณสุขจังหวัด
ต้องเฝ้าระวังติดตามอาการด้วยเพราะว่าบางทีเราเงียบกันไปอย่างนี้
แต่คนติดเชื้อเพิ่มมากขึ้นแล้วก็รวดเร็วมากทีเดียวนะคะ อืม
ซึ่งจริงแล้วอย่างที่บอกมันแพร่แบบที่รวดเร็วมากนะฮะ

ในกรุงเทพเองเมื่อก่อนเนี่ยเราต้องรู้สึกว่าต้องมาจากฝรั่ง

ตอนนี้จากคนไทยสู่คนไทยด้วยกันเองแล้ว

แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเขาบอกมันจะไปหนัก
ฝีดาดวานอนมันก็ไปทำลายภูมิคุ้มกันข้างในของคุณได้เหมือนกัน

สดกว่าไทย ใหม่กว่าเดิม เพิ่มเวลา

ใหม่กว่าเดิม เพิ่มเวลา
สวัสดี

ใหม่กว่าเดิม เพิ่มเวลา
ข่าวใส่ไข่ สดกว่าไทย
กว่าเดิม เพิ่มเวลา

ใหม่กว่าเดิม เพิ่มเวลา
เพิ่มเวลา
โปรดติดตามตอนต่อไป